เด็กมสามคนนี้ไม่ส่งการบ้านครับ

นี่โอ้โหแล้วพ่อแม่เขาไม่ทนเขาเดือดเลยครับ
ร้องให้สพชนบุรีมาดูแลหน่อย

ก็เลยโดนครูเอาไม้กระบี่กระบองตี

ชั้นมสามโรงเรียนในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
ก็โชว์แผลโชว์แผลให้นักข่าวดูเลยยังแดงอยู่
เด็กทั้งคู่เล่าให้ฟังว่าวันที่โดนครูตีเนี่ยเป็นวันที่เรียนเกษตร
แล้วครูสอนเกษตรคนนี้ก็สั่งงานให้ทำแบบป๊อปอัพสามมิติมาส่ง
แต่วันนั้นเพื่อนคนที่เก็บงานไว้ไม่ได้มาเรียนคือพวกเธอเนี่ยทำนะ
แต่น้องคนที่เขาเก็บงานไว้ไม่มาลาพอดีวันนั้นก็เลยไม่มีงานส่ง
ก็พยายามชี้แจงกับครูสอนเกษตรคนนั้นแล้วแต่ครูไม่ฟังเลยอะ
แล้วก็ตีทันโอ้โหคุณผู้ชมตีได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครูเอาไม้หวายครับที่ไว้ใช้เรียนกระบี่กระบองเนี่ยมาตีฝ่ามือของเธอตีแรงมาก
บางคนนี่มือห้อเลือดเลยบางคนเป็นรอยช้ำ
กับเพื่อนโดนตีแรงจนไม่สามารถจะกำมือได้
หยิบจับอะไรก็ไม่ได้เลย ในห้องมีทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะ
โดนตีไปแล้วสามสิบสองคุณผู้ชมบางคนโดนตีก้นแทน
พวกเธอเสียใจมากแล้วก็มองว่าครูเนี่ยทำรุนแรงเกินไปครับ
ส่วนผู้ปกครองของน้องบีชื่อว่าคุณพิไลวันอายุสามสิบสามปี
เล่าให้ฟังวันนั้นเนี่ยเธอทำงานอยู่แล้วลูกเนี่ยส่งรูปมาให้ทางไลน์
ส่งมาให้แม่ดูบอกเนี่ยแม่หนูโดนครูเกษตรตีลงโทษที่ไม่มีงานไปส่ง
โทษยอมรับผิดครับ ตอนจะทำอะไรอะค่ะคือมีสติกับเด็กนิดนึ
เด็กทำผิดลงโทษได้แต่ต้องไม่เกินขอบเขตขนาดนี้ค่ะ
แบบนี้คือมันเกินขอบเขตจนเกินไป
อยากให้เขาแบบมีวิธีการลงโทษลงโทษแบบอื่นก็ได้ที่แบบมันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ค่ะ
นี่แหละฮะคือถ้าเด็กทำผิดคุณแม่ก็ยอมรับว่าลงโทษได้
แต่ต้องไม่เกินขอบเขตแบบนี้มันเกินไป
ให้มาดูที่โรงเรียนนี้หน่อย
แล้วก็ไปคุยกับผอไปคุยกับครูในโรงเรียนนี้หน่อย
เพื่อตรวจสอบว่ามีการลงโทษเด็กถึงขนาดต้องตีแบบนี้หรือเปล่า

เพราะแบบนี้คุณแม่รับไม่ได้ครับ